โดยเฉพาะคนที่กำลังคิดจะทำผิด
แล้วมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้ว
เพราะอะไรอย่างน้อยข่าวนี้จะได้เตือนสติเตือนใจ
คุณดูข้างหลังสิเนี่ยคุณผู้ชม โอ้โห
พ่อน่ะค้ายานะแล้วตำรวจมาบุกจับลูกสาวห้าขวบอะค่ะ
ร้องห่มร้องไห้อย่าเอาพ่อหนูไปพ่อหนูทำผิดนิดเดียว
เรื่องนี้เหตุการณ์นี้ถามว่าพ่อทำผิดนิดเดียว
มียาบ้าอยู่ในครอบครองเท่าไหร่ เจ็ดหมื่นกว่าเม็ด อืม
นี่ค่ะสภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอแล้วลูกน่ะเห็นทุกอย่างเลย
ภาพนี้มันจะติดตาเด็กน้อยขนาดไหน
เมื่อคืนนี้นะตำรวจสืบสวนที่สพบังละมุงที่ชนบุรี
ก็มีการวางแผนล่อซื้อโทรหาผู้ชาย
คนนี้ที่นั่งอยู่เนี่ยคือในโซ่ในโซ่เป็นใคร
เอเย่นค้ายารายใหญ่เลยอะ
นำยาบ้ามากระจายในพื้นที่ชนบุรี
โซ่เขานัดว่าเดี๋ยวจะเอายาบ้า๒๐๐เมตร
ไปส่งที่สาราริมทางถนนสายสามหกที่นิคมพัฒนาระยอง
ทีนี้ตำรวจไปซุ่มนะไปดักรอ
เจอเป็นกระบะสีดำเอาของกลางมาโยนอยู่ไว้ริมถนน
จังหวะนั้นน่ะตำรวจเขาเก็บของกลางก่อนแล้วสะกดรอยตาม
ตามไปถึงบ้านพักที่ซอยสุขุมวิทยี่สิบเอ็ดเลยค่ะ
ห่างจากตรงที่เอายามาโยนสักเก้ากิโลได้
หลังจากนั้นนะก็เข้าไปเลย
บุกไปจับในโซ่นายปฐมพงศ์อายุยี่สิบเจ็ดปีซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ในบ้านหลังนั้นนอกจากโซ่อยู่แล้วเมียโซ่ก็อยู่
ลูกสาวห้าขวบของโซ่ก็อยู่แล้วก็ยึดของกลางค่ะ
เป็นกระบะคันเมื่อกี้ที่เพิ่งจะขับไปโยนยามา
แล้วไปค้นดูในบ้านนะ เอาในครัวก่อนเลย
ในครัวเนี่ยเจอยาบ้า หกหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบห้า เมตร
แล้วลองบวกเลขเล่นสิกับอีก สองพัน เม็ดที่เอาไปส่งก่อนหน้าน่ะ
มันเจ็ดหมื่นหนึ่งนะ มียาไอซ์อีกมีอุปกรณ์การเสพอีกหลายรายการ อืม
ดูสิห้องครัวที่ไม่ได้มีอุปกรณ์ทำครัวค่ะ

แล้วตอนจับกลุ่มที่บอกไง
ว่าอยากให้ใครที่กำลังคิดจะทำผิดแล้วมีลูกดูตรงนี้ให้ดี
อย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับคุณเลย

พ่อหนูไป พ่อหนูไปไปไปหาตำรวจได้ไหม หนูรักพ่อไหมลูก หนูเห็นพ่อทำอะไรแล้วลูก รัก
พ่อสนับสนุนนะลุงก็เดี๋ยวลุงดูให้นะลูกนะ
หนูได้ไหม จ้าลูกลุงลุงรัก
แล้วคนที่ปลอบเนี่ยคือลุงตำรวจ

หนูเคยเห็นพ่อหนูทำอะไรแบบนี้ไหม
เด็กก็บอกว่าพ่อหนูทำผิดนิดเดียวแล้วก็ร้องห่มร้องไห้
ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าคลิปนี้
พ่อโซ่เนี่ยได้ยินได้ยินได้เห็นได้ดูคลิปนี้ไหม

สิ่งที่มันผิดพลาดไปแล้วบางอย่างเราเรียกกลับคืนมาไม่ได้คุณผู้ชม
แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะตัวในโซ่เองเขายอมรับนะ
ว่าเขาน่ะเป็นสมาชิกเครือข่ายค้ายาบ้ารายใหญ่ภาคตะวันออก
แล้วของกลางที่รับมาทีนะดอมนะไม่ต่ำกว่าแสนเมตร
เอามาส่งขายให้กับลูกค้ารายย่อย
แล้วโซ่บอกว่าที่ผมต้องทำแบบนี้ตังค์ทุกบาททุกสตางค์ที่ผมได้มา
ผมก็เอามาเลี้ยงดูเมียและลูก
โอ้โหตำรวจก็แจ้งข้อหาแล้วค่ะ

แล้วก็แน่นอนต้องนำตัวไปที่สพบังละมุงชนบุรี
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
หวังให้ลูกสาวเนี่ยคิดซะว่าฝันไป
แล้วก็ลืมภาพนี้ไปให้ได้เร็วที่สุดเลยนะฮะ
มันเป็นฝันร้ายที่น้องต้องเผชิญจริงนะ